มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะก็น่าเวทนาค่ะนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ
ห้วยทับทันที่กับเชิงสุรินทร์ค่ะแล้วไปเจอหมาจรจัดเนี่ยบางตัวก็ขาขาด
บางตัวก็ขาคือลักษณะเป็นบาดแผลค่ะไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะถูกบ่วงดักสัตว์ป่าของชาวบ้านเนี่ยอืม
ก็เลยทำให้มันได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเขาไปกางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศ
อากาศธรรมชาติที่บริเวณผามะนาวเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทับทันห้วยสำรานตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา
แต่สิ่งที่นักท่องเที่ยวเขามักจะเจอก็คือสุนัขจรจัดค่ะจำนวนมากเลยนะมารอเศษอาหารกับนักท่องเที่ยว
หนึ่งในจำนวนนี้เป็นสุนัขเพศผู้สีขาวอายุสักประมาณ สองถึงสาม ปีอะค่ะ ถ้าเกิดไปสังเกตมันดีๆนะ จะพบว่าข้อ
เท้าหน้าซ้ายขาดหายไปคล้ายกับว่าถูกของมีคมเนี่ยตัด มีกระดูกเนื้อสีแดงโผล่ให้เห็นอย่างชัดเจนคือบาดแผลมันยังไม่หายดีเลยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เห็นไหม โอ้ดู ดิ
ต้องวิ่งกระเพกกระเพกแบบนี้ค่ะส่วนอีกตัวก็มีลักษณะคล้ายกันเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะอีกตัวหนึ่งขาไม่ขาดคุณตัวนี้ขาขาดค่ะ
บางตัวก็เดินเขย่งคือเท้าไม่เท่ากันนักท่องเที่ยวเห็นแล้วรู้สึกสงสาร
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพามันไปรักษานะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบสอบถามกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทัพทันห้วยสำรานที่ เป็นคนดูแลนักท่องเที่ยวที่ผามะนาว
ทราบว่ากลุ่มสุนัขกลุ่มนี้เป็นสุนัขจรจัดเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย
มันก็จะพากันไปค่ะไปรอนั่งเศษอาหารไปนั่งรอเศษอาหาร
ส่วนตัวที่ขาขาดน่าจะเกิดจากบ่วงดักสัตว์ป่าของชาวบ้านในพื้นที่
ที่มักจะใช้กับดักบ่วงบ่วงดักสัตว์ป่านะคะ
แต่สุนัขเนี่ยอาจจะไปเดินบริเวณนั้นแล้วก็ถูกกับดัก
ทำให้ลวดสลิงเนี่ยไปรัดขามันนะคะ
แล้วก็พอไปรัดขาปุ๊บมันก็เจ็บไงฮะ
ก็เลยอยากฝากชาวบ้านที่ชอบลักลอบดักหรือว่าล่าสัตว์ป่า
ให้เลิกใช้กับดักบ่วงแล้วก็เลิกล่าสัตว์เพราะผิดทั้งกฎหมาย
แล้วก็เป็นบาปอีกด้วยกลายเป็นว่าสัตว์ป่าก็ไม่ได้
แต่หมาจรจัดเนี่ยกลายมาเป็นต้องรับกรรมแบบนี้ค่ะ